คุณผู้ชมครับพูดถึงสวนสนุกที่เป็นระดับตำนานของเมืองไทย
มีทั้งสวนน้ำมีทั้งเครื่องเล่นก็คือสวนสยาม
สวนสยามทะเลกรุงเทพ ใช่ ไปมาตั้งแต่ยังเด็กเลยอะ

ใช่เหมือนกับคล้ายกับเมื่อก่อนที่มีแดนเนรมิตก็จะมีปราสาทเหมือนกัน ปราสาท
ตั้งตรงานอยู่ใครไปก็ต้องไปถ่ายโรงถ่ายรูปกันไป
แต่ว่าพอเวลามันเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องมีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น
แล้วก็มีการทุบประสาททิ้งคุณผู้ชมปรับปรุงให้มันมีความทันสมัย
แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ
วันนี้นะครับทางด้านของนายชัยวัดเหลืองอมรเลิศ
ประธานคณะกรรมการกลุ่มบริษัทสยามพาร์คซิตี้จำกัด
นี่เลยก็พาสื่อมวลชนไปดูการ
หรือถอนประสาทแลนด์มาร์คสัญลักษณ์ของสวนสยามครับ
ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าทางเข้าสวนสยามมานานเกือบสี่สิบปีแล้ว

ซึ่งสวนสยามเองก็จะปรับปรุงพื้นที่นี้เป็นสยามเมืองบางกอก

ให้ทันสมัยให้ทันกับยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

เวลาเราเห็นคือเห็นมานานแล้ว

เขาบอกว่าโครงการสยามเมืองบางกอกใช้งบประมาณก่อสร้างถึง สามพัน ล้านบาท
ใช้พื้นที่ เจ็ดสิบ ไร่บริเวณทางเข้าสวนสยามแล้วก็สวนน้ำ

จะจำลองสถาปัตยกรรมอาคารที่ถูกทุบหรือถอนให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง

อย่างเช่นสาลาเฉลิมไทย สาลาเฉลิมกรุง
คลองถมสำเพ็งเยาวราชบ้านพระอาทิตย์
รวมถึงเรือนขนมปังขิง

แล้วก็จะพัฒนาเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าโอท็อปจากทุกชุมชนทั่วประเทศ

แล้วก็จะชุบชีวิตของกินของใช้ในอดีตที่ถูกลืม
ให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสอีกด้วยเหมือนไปเที่ยวย้อนยุคเลย เนาะ อ๋อ
แต่ก่อนเป็นทะเลกรุงเทพแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเอากรุงเทพเอาไว้ที่นี่เลย

จากนี้ก็ยังเปิดพื้นที่บางส่วนเป็นตลาดประชามรัฐ
ให้ผู้ที่เข้าไปเที่ยวชมแวะซื้อของซื้อสินค้าราคาประหยัดกลับบ้านได้ด้วย

มีพื้นที่จัดแสดงสินค้าศิลปะวัฒนธรรมอาเซียน
การแสดงที่น่าสนใจหมุนเวียนตลอดทั้งปี
แล้วก็จัดที่จอดรถทั้งในอาคารใต้ดินรวม ห้า อาคารจอดได้ ห้าพัน คัน
พร้อมขยายเวลาเปิดให้บริการนะฮะเปิดปิดเนี่ยเดิมจะปิดเร็วหน่อย
ก็จะปิดสักสี่ทุ่มนะฮะปิดให้มันช้าขึ้นหน่อย
ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปเที่ยวได้นานขึ้นมากขึ้น
ว่าโครงการทั้งหมดทั้งมวลที่เราบอกคุณผู้ชมไป
จะแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ค่ะ

หลายคนดูที่บ้านนะภาพคุณจะมีถ่ายกับประสาทอันนี้อยู่นะ
ใช่มี ค่ะมี ใช่ ค่ะเอามา เด็กรุ่นเก่าๆ นะฮะ